เบรกเรื่องราวการร้องทุกข์กันซะหน่อย

ในศึกวันแชมเปียนชิปนั่นเอง
เพราะว่าคุณชนะเดชพิรัตนมงคล
มีรายงานสดที่สนามการแข่งขันให้ทราบ
ติดตามชมได้เลยครับคุณชนะครับ
การต่อสู้ศิลปะการป้องกันตัวแบบผสมผสาน
จัดหนักจัดใหญ่แน่นอนสำหรับในครั้งนี้
แล้วบรรยากาศบนเวทีในขณะนี้
ก่อนการแข่งขันที่จะเริ่มคู่แรกในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที
ตอนนี้ฝ่ายจัดเนี่ยก็เตรียมความพร้อมกันอย่างเต็มที่นะครับ
ที่นั่งในวันนี้สอบถามมามีประมาณหนึ่งหมื่นที่นั่งครับ
ประมาณ หนึ่งพัน ที่ราคาตั๋วใบหนึ่งอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท
แล้วก็ตั๋วในจุดอื่นก็ใกล้หมดเต็มทีแล้วเหมือนกันนะครับ
สำหรับตั๋วเนี่ยก็ราคาถูกสุด สามร้อย บาท แพงสุดก็ หมื่นสองพัน เลยครับ
ขณะนี้เนี่ยคุณผู้ชมถ้าสนใจจะมาชมก็มากันได้นะครับ
เพราะว่าบรรยากาศรอบนอกฝ่ายจัดเขาก็ตะเตรียมเอาไว้โดยเฉพาะอย่างยิ่งจุดพื้นที่พรมแดงครับ

ก็มีมาเยอะครับไม่ว่าจะเป็นณเดชน์คูกิมิยะแอปทักษะออน
ที่จะมาพร้อมกับคุณสามีก็คือคุณสงกรานต์
ก็จะมาในงานนี้ด้วยเหมือนกัน
ก็จะมาในงานนี้ด้วยนะครับ
จากนี้คุณผู้ชมที่มาในงานนี้อย่าลืมไปนะครับ
ที่บริเวณบูธของไทยรัฐทีวีแล้วจัดกิจกรรมที่นั่นนะครับ

แล้วก็เอาลงโซเชียลของคุณผู้ชมติดแฮชแท็กมาครับ
ติดแฮชแท็กมาเพื่อที่จะรับรางวัลกับทางไทยรัฐทีวีที่จัดบูธอยู่ที่นั่น
แล้วขอย้ำอีกครั้งนะครับคุณผู้ชมที่รู้ตัวว่าเป็นผู้โชคดี
ตอบคำถามกับทางไทยรัฐทีวีของเราในช่วงต้นสัปดาห์ก่อนนะครับ
ก็มารับบัตรเข้าชมได้ที่บูธของไทยรัฐของเรานะครับ
และย้ำกันอีกครั้งนะครับคุณผู้ชมครับกับการถ่ายทอดสดของทางไทยรัฐทีวี
ในช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีติดตามกันได้นะครับมาร่วมชมแล้วก็ร่วมเชียร์
เจอกับนักชกจากญี่ปุ่นทั้งคู่เนี่ยบอกได้เลยว่าสู้กันสนุกแน่นอน
เพราะว่าเขาทั้งคู่นั้นไม่เคยแพ้นะครับยังไม่รู้จักคำว่าแพ้
ค่ำคืนนี้จะต้องมีหนึ่งคนที่ต้องแพ้อย่างแน่นอน
ติดตามได้กับการถ่ายทอดสดกับทางไทยรัฐทีวีนะครับ
ครับคุณชนะก็ให้ดูบรรยากาศก่อนเกมการแข่งขันแหละครับแหม
แล้วก็เอาเรื่องของริงเกอร์มาบอกคุณผู้ชมด้วย
ถ้าไปที่นู่นได้เจอริงเกอร์แล้วก็ไปดูริงสเตะด้วยนะครับ
แต่ว่าถ้าดูไทยรัฐนะฮะก็สามทุ่มสิบห้าถึงห้าทุ่มครึ่ง
เราถ่ายทอดสดศึกวันแชมเปี้ยนชิพครับ ใช่